ดิฉันเข้าใจถูกไหมเหตุการณ์ครั้งนี้มันมาจากการที่ด่านเนี่ยตั้งใจโบกให้หยุดแล้วรถไม่หยุด
คือในลักษณะของของของ ชุดสุดท้ายเขาบอกว่าอยากให้หยุดเขาไม่หยุดลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ด่านนี้เนี่ยได้รับรายงานว่าจะมีเครือข่ายยาเสพติดขับผ่านเหรอคะ?
ก็ในการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องยาเสพติดนะครับ
แล้วก็โดยอำนาจหน้าที่เขาไม่มีนะครับ ต้องชี้แจงให้คุณจอมขวัญเข้าใจว่าอะ
อันนี้เป็นด่านเขาเรียกว่าด่านนโยบาย เอาเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของดูแล อ่า
ตักเตือนประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องช่วงปีใหม่
ไม่ให้ขับรถเมาแล้วขึ้นถนนใหญ่ครับ
ที่ที่มาของการพยายามให้รถหยุดไม่ใช่ว่าได้รับรายงานว่ามีเครือข่ายยาเสพติดขับผ่านไม่ใช่ใช่ไหมคะ
จากการสอบสวนไม่มีใครอ้างกล่าวอ้างถึงเลยนะครับทั้งทั้งทั้งสิบกว่าปากนะครับ
งั้นกลับมาสาเหตุที่ต้องโบกให้หยุดเพราะอะไรคะ
บอกให้หยุดก็คงจะขออยากจะดูหน้าดูตาเปิดกระจกลงดูอะไรอย่างนี้นะครับ
คำถามคือถ้ารถไม่หยุดต้องยิงเหรอคะต่อให้ไม่ยิงไปที่รถ แต่ยิง ปืนขึ้น ฟ้าได้เห รอคะ ครับ ไม่ ได้นะ ผิดกฎหมาย ทันทียิงยิง
ยิงไม่ได้ครับไม่มีไม่มีอำนาจไม่มีไม่ไม่มีอำนาจแม้แต

ยังไงก็ต้องเอาคนยิงไปขอขมาศพนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะยังตามคดีนี้กันต่อนะคะแล้วก็ความคืบหน้าของคดีนี้ในทางคดีอาจจะยังไม่มาก
แต่ว่าเรื่องราวแวดล้อมที่มาจากตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เนี่ยคือพอสมควร
สิ่งที่เราเห็นในภาพคือต้องต้องใช้คำนี้นะคะคือเป็นแรงกดดันไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ว่าตกลงเป็นใครที่บอกจับได้แล้วเป็นใครให้ไปขอขมาด้วยครอบครัวต้องการเห็นการขอโทษ
แล้วก็ไปแสดงความรับผิดชอบลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นแต่ทีนี้พลิกกลับมาอีกแบบนึงค่ะ
ช่วงวันที่ผ่านมานี้ถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้จะได้เห็นว่ามีคนที่เขียนในโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยก็คือเป็นญาติกับคนที่เป็นผู้ต้องหาตอนนี้ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็มาบอกว่าอยากให้คนที่รับผิดชอบตัวจริงออกมารับผิดชอบความหมายคือแบบนี้
มันก็เลยกลับไปที่ประเด็นตั้งแต่ตอนแรกของข่าวนี้เลยค่ะที่เขาทวงถามกันว่าคนที่โดนจับคนนี้เป็นแพะหรือเปล่า
เมื่อวานนี้คำตอบของรองผู้การเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าจากพยานแวดล้อมทั้งหมดเนี่ย
บอกว่ามีคนคนเดียวที่ยิงปืนคนคนเดียวที่ยิงปืนเขาสารภาพเองว่าเขายิงสามนัดจริง
แต่เขายิงขึ้นฟ้าแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมตามกับไทยรัฐอีกเนี่ยนะคะ
ญาติของคนที่ถูกจับไปแล้วคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้บอกว่าไม่ใช่ ไม่ได้ยิงคนเดียว
แล้วก็ทวงถามด้วยว่าคนที่เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันที่รู้ความจริงทั้งหมดเนี่ยจะไม่ออกมารับผิดชอบเลยหรือ
วันนี้เราจะคุยกันกับสามท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรก ยังเป็นทนายจีรศักดิ์ดำรงโชคชัยกุลนะคะ ในฐานะที่เป็นทนายด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้ตายเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะคือแฟนของผู้เสียชีวิตคือผู้หญิงคนที่นั่งข้างคนขับในวันเกิดเหตุคุณสิริรัตน์แยเบียง
อีกหนึ่งท่านเป็นคนแรกที่ไปถึงที่เกิดเหตุในฐานะญาติของผู้ตายและเป็นคนที่ผูกพันคือเลี้ยงผู้ตายมาแม้ว่าจะมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องคือเป็นพี่สาวก็ตามคุณกัสมาจะคะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ
แสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะแล้วก็ขออภัยที่สิ่งที่เราจะพูดคุยในรายการมันเป็นการตอกย้ำความสูญเสียที่เกิดขึ้นขออภัยคุณศิริรัตน์โดยเฉพาะไว้ก่อนว่ามันอาจจะทำให้เหตุการณ์แล้วก็ความรู้สึกกลับมาอีกครั้ง เดี๋ยวที่ท่านมาคุยกับคุณกัสมาก่อนนะเดี๋ยวพักสักครู่เพราะว่าก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดวันนี้ด้วยนะคะคุณคุณกัสมาเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงผู้ตายมาเหมือนกับแบบเป็นพี่สาวเลย ไม่ใช่พี่สาวแบบโดยสายเลือดโดยตรงแต่เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แล้วก็เป็นคนที่ ค่ะ ค่ะ
ละเอียดเพราะในฐานะญาติเนี่ยไปถึงคนแรก สภาพที่ไปเห็น จุดเกิดเหตุอย่างแรกเลยคืออะไรคะ
อย่างแรกก็คือเสียชีวิตอยู่ในรถค่ะ
คือรู้แล้วว่าน้องตาย อยู่ในรถน้องตาย
เราใช้เวลานานแค่ไหนหลังจากรับโทรศัพท์จากคุณศิริรัตน์ว่าเกิดเหตุการณ์นี้คะ
ประมาณยี่สิบห้านาทีค่ะ

แล้วก็คุบเข้าไปแล้วก็เห็นตำรวจเต็มหมดไงแล้วบอกเอ

เหรอเขาบอกว่ายังเสียแล้วรอร้อยเวรมาก่อนค่อยไป ดูอย่างเงี้ย ค่ะ คือเขารอร้อยเวร รอร้อยเวรให้มา

แต่ไม่มีใครไปช่วยเหลือ อ่า แล้วพอร้อยเวรมา ร้อยเวรมาก็บอกว่า แล้วทำไม
ไม่เครื่องไม่ช่วยอย่างเงี้ยเขาบอกว่ารอหมอมาก่อน ร้อยเวรบอกให้รอหมออะแล้วไงต่อคะ รอมาแล้วค่อย
ค่อยช่วย ค่อยเอาศพออกจากรถ คือเนี่ยมันกินระยะเวลาคือประมาณ ค่อยช่วย

แล้วจากที่เรามาถึงเนี่ยจนกระทั่งเคลื่อนย้ายศพผู้ตายเนี่ย

เราเห็นเจ้าหน้าที่ใส่ชุดอะไรอย่างไรบ้าง

ลองเล่ารายละเอียดในฐานะคนนอกที่ไปถึงค่ะ
จุดแรกไปถึงก็น้องก็มาเกาะ

ที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นตำรวจแน่ ตำรวจเต็มหมดเลย

เส้นทางกับที่เรามาค่ะแล้วที่ชนกันก็ไม่ไกลนะ
และข้างหลังที่ดังน่ะเราแหละเป็นคนจอดรถแต่ไม่มีดัง
จุดนั้นเนี่ยเราจะจอดรถแล้วก็เดินไป

ทีนี้คุณกัสมายเห็นในข่าวแล้วใช่ไหมคะ
ว่ามันจะเป็นการตั้งด่านมันจะมีสีส้มนะ
แล้วก็ก่อนที่จะไปถึงที่มันเป็นแบบไฟสามเหลี่ยมสีขาวนะ
ลักษณะตรงนี้ไม่มีเลยเหรอคะ ไม่มี

นี่ก็ไปจอดรถอยู่แถวๆนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ย

ทีนี้เราได้ความว่าอะไรจากคนตรงนั้นบ้าง

เขาเล่ากันว่าได้ยินเสียงปืน

เขาบอกว่าประมาณสองนักสองนักอย่างนี้
สองหรือสามนัดไม่รู้อาจได้ยิน
คนที่เล่าให้เราฟังเองเนี่ยเขาเขาเห็นไหมว่าใครเป็นคนยิงคะ
คนแถวๆนั้นเขายังบอกอยู่เลยนะ
ปกติมีทุกคืนเนาะแล้วก็ไปนั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
ได้ยินเสียงปืนเขาก็ ชาวบ้านอะพากันพากันเดินหนีหมด

พอได้ยินเสียงปืนปุ๊บก็หนีอะปกติแต่
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกอะไรใครกินเหล้า เธอจะน่าเห็นบอกว่ามีตั้งตั้งวงกินเหล้าอยู่นะ ชาวบ้านบอกว่าตั้งวงกินเหล้าอยู่ ชาวบ้านเล่าให้ฟัง แถวนั้นหรือที่ด่าน นั้น ชาวบ้าน อะบอก อ่า ที่ ด่านนั้นเนี่ยข้างหลังอะ ข้างหลังนี่เต็นท์ข้างหลังนี่จะมีเต็นท์อะ ข้างหลัง
ดังนี้จะมีต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็จะมีเต้งเต็งหลังวัดอะ

ผิงไฟดื่มเหล้าเล่นมีตลอดอะมี ดื่มเหล้ากัน น่าจะเอาเท่าเท่าที่เขาสื่อสารกับคุณกัสมาเนี่ย
คือที่นั่งกินเหล้าเจ้าหน้าที่ของด่านหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ของดังเห็นตั้งเห็นที่เขาพูดกันนะว่า
ถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่แล้วใครจะไปนั่งล่ะแถวนั้นกอง ไฟ อ่า อ่า
แล้วเขาว่าพอได้ยินเสียงปืนยิงอะ
ยิงใส่ก็ไม่มีใครให้พยานเขาดึงหนีหมดอะ
เขาก็รู้แถวนั้นเขาก็รู้หมดว่าใครยิงอะตั้งหลายคนอะ
แต่ไม่มีใครกล้ามาบอกว่าเห็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
เอาจริงที่ทนายจิรษักได้สอบแล้ว

คือชาวบ้านบอกว่าคนยิงมีกี่คน
คือชาวบ้านเนี่ยเขา
คือเขามาเล่าตอนที่เกิดเหตุนะ
เขาบอกว่ามีคนยิงหลายคน

แต่เขาก็ไม่ได้ระบุว่าใครเป็นคนยิงยังไงอะไร
แต่เขาก็บอกว่าวันนั้นคนยิงปืนหลายคน

คือช่วงนั้นแหละกับรถคันนี้แหละ

ถ้าดิฉันใช้คำถามว่ามีคนยิงมากกว่าหนึ่งแน่ๆจากคำบอกเล่า

กระสุนรวมกันแล้วเนี่ยมากกว่าสามนัดแน่

มีคนรู้แน่ว่าคนไหนยิงไหม
อันนี้ยังไม่มีใครทราบนะฮะ
คิดว่ามีคนเห็นไหมคะว่าคนไหนคือคนที่ยิง

ผมคิดว่ามีคนเห็นเพราะว่าหลังผมก็ไปติดตามสอบถามเนี่ย

เพราะว่ามีการยิงแล้วมีการตามเข้ามาไงฮะ
เขาเห็นพฤติการด้วยหลังจากเกิดเหตุแล้วครับผม
แล้วเรื่องเนี่ยเรื่องดื่มเหล้ามันเป็นเรื่องที่มันมากับข่าวตั้งแต่แรก

ที่ดื่มเหล้าคือคนของด่านหรือคนแถวนั้น
เรื่องนี้เนี่ยจากที่วันนั้นที่ท่านผู้บัญชาการภาคก็แถลงข่าวก็มีแล้ว
เขาก็มีการมายอมรับว่าที่ด่านนี่แหละมีการดื่มสุราอยู่ อ่า
แต่มันเป็นด่านกวดขันเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เหรอ?

ไม่เป็นไรดิฉันขอกลับมาที่คุณศรีรัตน์ค่ะ
เอาเล่าเท่าที่สบายใจจะเล่า ขออภัยคำถามมันอาจจะค่อนข้างตรงนะคะอะ
คุณศิริรัตน์หลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้เราคุยกันทางสายโทรศัพท์นะเราต่อเหตุการณ์เมื่อวานเลยนะเอ่อพอรถชนปึ้ง คนที่มาถึงรถคนแรกหรือคนที่เราได้ยินเสียงคนแรกเขาพูดกับเราว่าอะไรคะ
ตอนที่หลังจากที่รถชนเขาพูดกับเราคำแรกว่า ให้เรายกมือขึ้น

คือเขาจะอยู่ข้างหลังข้างหลัง
คือข้างหลังกับฝั่งตรงข้ามที่รถชน

แล้วก็อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนพูดง่าย

คิดว่าคนที่ตะโกนคือคนที่มาจากด่านไหมคะ

ได้ยินเสียงกี่คนตะโกนคุยกับเรา

โดยประมาณก็คือสองครั้งด้วยกันนะ ค่ะ

คือเราไม่หันไปดูเพราะเรายกมือไว้

เพราะว่าเขาไม่ให้เรายืนขึ้นเลยค่ะ

แฟนหนูถูกยิงแล้วก็หนูก็เรียกเขา
พอไปถึงตู้เย็นแล้วก็หนูก็เดินไป

ก็คือคานไปตรงใกล้ๆไม้เฮียออน อ่า
แต่ว่าหลังจากที่ หนูบอกว่า

เพราะว่าแล้วในขณะที่นั่งอยู่ตรงนั้น
เขาถามว่าข้างในยังมีอีกคนนึงไหม
คือแต่หนูบอกว่ามากันแค่สองคน
ก็คือมีแฟนกับหนูที่มาด้วยกัน

ในขณะนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรหนูเลย
ว่าแฟนหนูเป็นอะไรหรือเปล่า

เขาแค่บอกคุณศรีรัฐว่าให้คุณศรีรัฐทำยังไง
ใช่เขาแค่ถามว่าข้างในมีอีกคนนึงไหม

เราอยู่ตรงนั้นประมาณสักห้านาที

มีม้าหินอ่อนอยู่ใกล้ใกล้ เราขึ้นไปนั่ง ใช่ค่ะ

เราหันไปเห็นไหมเราหันไปเห็นหรือเขาเดินเข้ามาให้เราเห็นไหม

หนูก็โทรหาพี่คนนี้เป็นคนแรกเนอะ

เพราะเป็นคนเลี้ยงผู้ตายมานะ
ทีนี้พอแล้วเขาพูดอะไรกับเราอีก
จากถามถึงแค่คนในรถมีกี่คนแล้ว
แล้วตอนที่เราบอกเขาว่ามีอีกคนแฟนโดนยิง
คือปฏิกิริยาการโต้ตอบมันเป็นยังไง

ในปฏิกิริยาก็คือถามว่ายังมีอีกคนนึงไหมอะไรอย่างนี้
แล้วก็คือในขณะที่พูดเขายังไม่มาใกล้ไงคะ

แต่เขาได้ยินแน่ว่าเราบอกว่าแฟนเราโดนยิง

แล้วก็หลังจากที่ผ่านไปสิบนาทีหนูก็เข้าใกล้รถ

คนที่มาใกล้ก็คืออ่า
เสื้อเขาก็คือคล้ายทหาร

ลักษณะเสื้อผ้าที่เราเห็นคือแต่งเป็นสีเข้มไหมคะ
คือข้างนอกมันมีใส่เสื้ออีกอีก

อะไรที่ทำให้เราที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาแต่งตัวเหมือนทหาร
ก็คือชุดมันเป็นสีเขียว

เป็นไร ก็คือข้างข้างนอกคือจะเลี่ยมหน่อย

แต่ว่าไม่ได้ลายคล้ายแบบไม่ได้เข้มมาก

ในขณะนั้นก็คือไม่เห็นว่าเขาถือปืนเลยค่ะ

คือคุยกับเขาก็คือเขาบอกว่า

คือไปเอากุญแจของแฟนเพื่อที่จะดักเคลื่อน อ่า
หนูก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ถามว่าคนข้างในเป็นไรไหม

ทั้งที่เราบอกบอกตั้งแต่แรกว่า

แล้วก็ตรงที่เรายืนอยู่
เขาก็บอกว่าไม่มีทำเป็นไปได้ที่แฟนคุณจะถูกยิง

เจ้าหน้าที่ที่ด่านไม่มีใครมีปืนเลย

ไม่มีใครไปดูเลยค่ะว่ามีกี่คนไหมอะไรอย่างนี้

ค้นรถค่ะแค่ดูอยู่ใกล้ใกล้ที่รถชนเฉยเหมือนเหมือนเขาไม่ได้พยายามจะค้นรถไม่ได้พยายาม
จะดูคนไม่ไปเปิดรถคือไม่ยุ่งอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วเขาก็คุยกับคุณน้อยนะดูแล้ว
ใช่คุยกันน้อยค่ะ แล้วไอ้จังหวะที่มันหนืดหนืดน่ะไม่คุยกันอะคือเขาทำอะไรอะ

หรือคนที่น่าจะเป็นชุดเดียวกับเขาแต่แต่งกายคนละแบบเนี่ย
มากันกี่คนเท่าที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน

ตอนที่มาคือมาเยอะมากเลยค่ะก็คือ
ชาวบ้านเขาก็จะมาพร้อมกันหมดเลย

ก็ไม่ได้ดูว่ามากี่คนเนอะ ค่ะ อืม

คือตอนนั้นเรากลัวแต่เรากลัวตั้งแต่

เพราะว่าเขาบอกให้เราว่ายกมือขึ้น

สิ่งแรกที่ได้ยินคือบอกให้ยกมือขึ้น

คือเขาไม่มาถามว่าเป็นไรไหมหรือว่าไม่มาดู

ซึ่งตรงนั้นเราพยายามจะบอกเขาไหมว่าเราบาดเจ็บตรงไหนคะ
คือเราไม่เราไม่ได้บอกว่าเราบาดเจ็บ
แต่เราพยายามจะบอกว่าแฟนเราได้ถูกยิง

ดิฉันเข้าใจถูกไหมทนายเจรศักดิ์ว่า

คือถ้าเราดูลำดับเหตุการณ์เราจะรู้สึกมันค่อนข้างแปลก

เพราะฉะนั้นแปลว่าการหยุดรถต้องมีความสงสัยอะไรสักอย่าง

คือมันไม่ใช่ลักษณะของการเป็นอุบัติเหตุแล้วเข้ามาเพื่อจะช่วย

เป็นลักษณะของการสั่งให้ทำอย่างนั้นสั่งให้ทำอย่างนี้

ที่คุณสิริรัตน์เล่าเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือช่วงแรกของเหตุการณ์
หลังจากที่โดนยิง

แล้วรถกระแทกแล้วก็มีคนมา
คนกลุ่มนี้ยังไม่ใช่คนที่เข้าไปยุ่ง
กับรถนะคะแต่ก็บอกให้เธอยกมือขึ้น

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคำถามคือว่า
ถ้ารถคันนี้ไม่ได้น่าสงสัยอะไร

ถ้ามันเป็นด่านที่ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ

อยู่ด้วยไหมตอนตำรวจมาถึง

คุณผู้ชมคะ

มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเขียนข้อความนะคะ
ใจความสำคัญคือว่าคนที่ทำผิดจริง

และยังมีจิตสำนึกอยู่ไหม

แล้วเรื่องการจับแพ้เนี่ยเป็นสิ่งที่ออกมา

สงสัยว่าตกลงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ถูกจับไปเนี่ย

ทวงถามถึงคนที่ทำจริงว่าเป็นใคร

ขอใช้นามแบบนี้เป็นญาติกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ที่ถูกจับเป็นผู้ต้องหาอยู่ตอนนี้สำหรับคดีนี้นะคะ

คุณเอกับน้องที่เขียนในโซเชียลมีเดียเนี่ย

ให้คนทั่วประเทศได้ยินคือว่า

มันยังไม่ถึงขั้นตอน

เข้าสู่กระบวนการจริงจริงอ่าค่ะ
แต่ว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้เลย

ค่ะของของมวลชนที่เขาเข้ามากดดันนะคะกับ

มันมันเหมือนถูกแทรกแซงอะค่ะ
คือเรามองว่ามีคนไปกดดันตำรวจใช่ไหม

คุยค่ะ

แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพูดว่ายังไงบ้างคะ

อ่าแล้วบอกอะไรอีก
ไม่ได้บอกค่ะบอกแต่ว่า

อ่า ค่ะ แต่ทำไมถูกจับแค่คนเดียว
คนที่ยิงปืนมีอยู่สามคนคือยิงในช่วงเวลาเดียวกันใช่ไหมคะ

แสดงว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรู้สิว่าใครเป็นคนยิงไปที่รถ

แต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกคุณเอแล้วหรือยังว่าใครเป็นคนทำ
ค่ะบอกค่ะ อ่า

โดยเรียนถามแบบนี้นะคะถ้า

ซึ่งบอกว่าตัวเองยิงขึ้นฟ้าสามนัดนะ

อีกสองคนนี้เนี่ยมีคนเดียว
หรือทั้งสองคนที่ยิงไปที่รถคะ

บอกละเอียดขนาดว่าคนที่ยิงไปที่รถ

ไม่ได้บอกขนาดนั้นค่ะอ่า

เนี่ยคนที่สามเนี่ยไม่ได้ยิงไปที่รถใช่ไหมคะ

คือคนตรงนั้นรู้ว่าใครยิงรถคันนั้นใช่ไหมคะ

รู้กันหมดว่าใครคือคนยิงรถใช่ไหมคะ
ค่ะก็รู้หมดค่ะ

คิดว่ามีคนเห็นหรือรู้ไหมคะ
ว่าใครคือคนยิงจริง
ตอนนี้คงจะทราบกันเยอะแล้วอะค่ะ
คนในพื้นที่รู้กันหมดแล้ว

ไม่ทราบครับ

คือเหมือนกับยังไม่ได้ทันจะให้ทำอะไรเลย

ค่ะที่มีการสอบปากคำคิดว่าผู้ต้องหาคงให้ข้อมูลไปแล้วอะค่ะ
ค่ะเพิ่งจะได้ให้ข้อมูลแต่วันนี้ก็ทำอะไรก็เกือบจะไม่ทันนะคะ
สอบปากคำก็เกือบจะไม่ทันฝากขังก็เกือบจะไม่ทัน
แต่แต่ว่าได้ให้ข้อมูลกับตำรวจไปแล้ว

ซึ่งตำรวจพูดกับเราว่ายังไงบ้างคะหรือเขาจะเรียกใครสอบอีกคะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะเพราะว่าฉันไม่ได้เข้าไปนั่งฟังด้วยเขาไม่ให้เข้าไป
คนในครอบครัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นคนไปให้ข้อมูล
หรือว่าเป็นใครที่ไปให้ข้อมูลว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่คนยิงคะ
ตัวเขาเองเลยค่ะอ๋ออ๋อ

ใช่ค่ะเพิ่งจะได้สอบปากคำวันนี้เป็นวันแรก
ทีนี้สิ่งที่ห่วงตอนนี้คือเรื่องอะไรบ้างคะในมุมของเราที่เป็นญาตินะคะ
ห่วงก็คือหนึ่งความยุติธรรม
คือตอนนี้คนที่เป็นผู้ต้องหาเขาก็ไร้อิสรภาพ
แล้วก็ทั้งถูกกระทำทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
เขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าตอนที่รับสารภาพเนี่ยมีความพยายามในการบังคับ
หรือบีบให้รับสารภาพหรือเปล่า?
เปล่าค่ะเขารับแต่ของเขาที่เขาทำผิดเฉ
ส่วนอื่นเขาไม่ได้พาดพิงถึง

เชิญเชิญแต่แต่ไม่ทราบว่าเขาจะมีการสอบถามกันไหมวันนั้นว่า
เห็นไหมว่าใครทำเห็นไหมว่าใครยิง

แต่ทราบแน่ชัดว่าตัวผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า
ส่วนส่วนจะบอกว่าคนอื่นยิงกี่นัดยิงยังไงเขาไม่พูดถึง อ่า แต่
แต่เพิ่งจะได้สอบข้อมูลเพิ่มเนี่ยก็คือวันนี้แหละใช่ไหมคะ

เรียนถามแบบนี้ค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านญาติญาติคุณเอเนี่ย
บอกไหมว่าทำไมถึงยิงรถคันนั้นหรือรถคันนี้มีข้อมูลมาว่าเป็นรถต้องสงสัยเรื่องอะไรคะ
ไม่ใช่ค่ะก็มีแค่เรื่องเรื่องที่คือเขาเขาไม่จอดให้ตรวจนั่นเองค่ะแล้ว
แล้วผู้ต้องหาเองเขาก็เขาก็เลยควักปืนขึ้นมายิงเพื่อขู่ขู่ให้หยุดรถ
ต้องการต้องการให้หยุดรถค่ะ

ไม่ค่ะยิงขู่แต่ว่าแต่ว่าไม่คิดว่าจะมีคนยิงจริงอะค่ะ
เอางี้คุณเออีกเรื่องหนึ่งคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังไหมคะ
ว่าที่ด่านในวันนั้นช่วงเวลานั้นมีกี่คนที่มีปืนคะ
ยิงยิงเนี่ยยิงเนี่ยสามคน
แต่ตรงนั้นเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนเนี่ยไม่แน่ใจ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งมีข่าวที่บอกว่าคนที่ด่านซึ่งปฏิบัติหน้าที่นะคะ
กินเหล้ากันจริงหรือเปล่า?

ได้คุยกันไหมว่ามีคนเมาไหมมีใครกึ่มไหม มีไหม
ไม่มีค่ะ ทุกคนปฏิเสธ
ไม่มี หรือเขาปฏิเสธ ไม่มีหรือ ปฏิเสธ แต่ก็ไม่ทราบข่าวไม่มีข่า
แต่ถามถามบอกแล้วว่าไม่กิน
หมายถึงตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ได้กินใช่ไหม?

ไม่ได้ถามหรือว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไม่ได้บอก

ไม่เป็นไรคุณเอยังไงเดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อนะคะ

สำหรับจำนวนคนยิงที่บอกว่าไม่ใช่แค่คนเดียวที่ยิง
แต่ดิฉันไม่แน่ใจนะคะว่าข้อมูลอย่างเป็นทางการของตำรวจเป็นอย่างไร

คนนั้นยิงขึ้นฟ้าและคนนั้นยิงสามนัด

คุณผู้ชมคะไม่ว่าข่าวจะออกมาเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นข้อสงสัยมันเกิดทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นคนยิงไม่ได้มีคนเดียวนะคะมีการดื่มเหล้านะคะแล้วก็พกปืนกัน นะคะแล้วก็ ครับ
สรุปแล้วเนี่ยถ้าฟังจากเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าคือรถรถคุณศิริรัตน์ก็ไม่ได้ถูกต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือคดีใดๆที่ต้องจอดคือมันเป็นเรื่องที่ เขาคิดว่าโบกให้จอดแล้วไม่จอด เนี่ยมีแค่นี้ คือฟังฟังความได้อย่างนั้นไหมทนาย ครับ

อะไม่เป็นไรเอางี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันต่อแต่เรามาที่เหตุการณ์ก่อนพอ เจ้าหน้าที่มาทั้งหมดแล้วนะคะคุณกัสมาใครเป็นคนพาผู้ตายออกจากรถ
ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เหมือนแบบคุณเกี่ยวข้องกับคดีอะไรสักอย่าง
แล้วคือเขาก็เลย

หลังจากที่รถชนเขาก็ไม่ได้ถามหนูว่าเป็นไรไหม

ที่ชาวบ้านไปรวมตัวกัน

เหมือนกับเป็นการกดดันเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
คือตรงนี้เราสงสัยหรือเราไม่ไว้ใจ
หรือเรากังวลอะไรทำไมต้องไปทำขนาดนั้น
เมื่อคดีมันไม่ซับซ้อนเลยนะคะ

ทำไมถึงต้องไปรวมตัวกันอย่างนั้นนะคะ

คือทางชาวบ้านเนี่ยหนึ่งก็คือว่า
ตรงนี้เขาอยากทราบความคืบหน้าของทางคดีนะครับ
ว่ามันเป็นยังไงเพราะมันเกิดเหตุที่ไม่ควรจะเกิดอะไรกับคนที่เป็นคนดีนะฮะ
เป็นคนดีมากที่เขาไปเขาก็ไม่ได้นัดกันหรือเกณฑ์ใครไป
เขาไปกันเองด้วยความสมัครใจเพราะว่า ทุกคนก็ต่าง รู้ว่า สอนชัยเนี่ยเขาเป็นคนดีนะครับ
ก็เลยมีการไปที่โรงพักไปที่ต่างเนี่ย
แล้วก็ประกอบกับที่สำคัญเนี่ยเพราะว่าได้มีข่าวว่า เขาสอบข้อเท็จจริงมาต่างๆเนี่ยว่ามันมีคนยิงอีกหลายคน
แล้วตอนนี้มาบอกว่ามีการดำเนินคดีคนเดียวนะ
เขาก็กลัวว่าอย่างนี้เรื่องมันจะจบไปเลยหรือเปล่านะฮะ
แล้วคนคนอื่นล่ะแล้วที่มีส่วนเกี่ยวข้องล่ะ นะครับ อืม
เพราะว่าพฤติการที่มันออกมาเนี่ยมีการมาโบกรถนะครับ
ร่วมกันมาบอกสามสี่คนยิงปืนเสร็จปุ๊บรถคว่ำวิ่งตามรถไป
วิ่งตามรถเสร็จปุ๊บยังมีการบอกให้ยกมือขึ้นลงจากรถต่างพวกนี้ฮะ
ตอนที่คุณกัสมามาถึงที่บอกไม่เห็นด่านเลยเนี่ยนะแล้วคนที่ด่านหายไปด้วยทั้งหมดไหม
หายไปด้วยครับ ข้อที่จริงที่ผมสอบมาเนี่ยคือ มีการเก็บด่าน แล้วก็คนที่อยู่ในชุดด่านนั้นออกไปจากพื้นที่หมดเลย
คือพอตำรวจมาเนี่ยค้นของเนี่ยเขาออกไปหมดเลย
คืออย่างนี้นะคะเมื่อวานนี้ก็ถามท่านรองผู้การแล้วว่าคือ จุดนั้นอะจุดนั้นน่ะคือมันเป็นการร่วมกันระหว่างฝ่ายปกครองก็คือมหาดไทยอะ
แต่มาคำสั่งมาด้วยคำสั่งผู้ว่านะคะแล้วก็ทหาร ซึ่งคำถามคือว่าเรารู้รายละเอียดชาวบ้านที่บอกคืนนั้นหรือที่เรารู้มาเรารู้รายละเอียดขนาดที่ว่าคนยิงเป็นใครบ้างไหม ครับ ครับ
สองสามคนที่ว่านี้ชาวบ้านบอกบ้างไหม ไม่บอกไม่มีใครกล้าบอกชาวบ้านรู้
ใช่กำลังจะถามว่ามีพยานแน่ แต่ไม่กล้าบอก
พยานแน่นี่เราไม่กล้าว่าเขาเป็นพยานแต่ว่าเราได้ยินเขาเล่ากัน
ยังไงทนายเจรศักดิ์ คือ เขามีพยานมีแน่นอนแต่เราไม่รู้ว่าเขาจะมาเป็นพยานให้เราหรือเปล่าใช่ใช่ใช่
เพราะมันก็มีความสุ่มเสี่ยงความปลอดภัยของเขาอยู่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าทั้งผู้ใหญ่บ้านหรือทหารที่อยู่เนี่ยก็ต่างอยู่ในพื้นที่นะความหมายของเขาก็คือว่าเขาก็มีความสุ่มเสี่ยง
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาพูดไปแล้วเขาจะปลอดภัยไหมแบบนี้ใช่ไหมค

ให้คุณกฤษมาพูดก่อนในฐานะเป็นพี่สาวเลี้ยงมาเนาะเป็นพี่สาวเลี้ยงมาตอนนี้สิ่งที่ครอบครัวห่วงที่สุดคือเรื่องอะไรแล้วอยากจะขออะไรบ้างสำหรับเรื่องนี้คะ
เขาเป็นเสาหลักครอบครัวค่ะต้องมาหาเลี้ยง ยังมีคุณแม่เขายังมีน้องสาวยังมีน้องชายอีกสองคนอะ อืม
บางทีเขาก็ต้องดูแลเราด้วยนะเราเป็นคนช่วยเลี้ยงดูมา แล้วในนี้เขายังเป็นหนี้ เป็นหนี้หลายแสนอะคนที่เสียชีวิตเนี่ย
เพราะฉะนั้นขาดเขาไปคือมัน ครอบครัวมันสั่นคลอนนะ ใช่ไหม
ขอปิดท้ายที่ ที่คุณศิริรัตน์ค่ะ สิ่งที่กังวลหรือสิ่งที่อยากจะพูดตอนนี้ในฐานะผู้สูญเสีย เรากังวลเรื่องอะไรหรือเราอยากขออะไรกับใครบ้างคะ?
ก่อนก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามเรื่องนี้นะ คือเรื่องนี้ก็ไม่อยากให้หายเงียบไป เพราะว่าเท่าที่ตรงนี้มีก็คือ เอ่อเหมือนเรื่องมันจะจบแล้วแต่คือยังไม่จบ

แฟนหนูตาย หนูจะทำยังไงแล้วก็แม่เขาจะทำยังไง
แล้วธุรกิจที่เขาทำอยู่ แล้วหนี้ที่เขามีอยู่เนี่ย
ใครจะมาใช้ให้เขา แล้วก็งานที่เขารับไว้คือหลายที่มาก
ส่วนนี้คือใครจะมารับผิดชอบ เพราะเขาตายโดย
คือตายโดยไม่รู้ตัว คือเขาเป็นคนดี
คือเราคือที่หนูเสียใจมากที่สุดก็คือในตอนนี้ก็คือ
หนูไม่ได้ตายไปพร้อมกับเขา เพราะว่าเขาเราวางแผนไว้ทุกอย่างแล้วว่า
ปีนี้เราจะแต่งงานด้วยกัน เข้าใจค่ะ เออเดี๋ยวฉันอาจจะต้องพูด
แทนคนทั้งหมดซึ่งจริงคุณทุกคนก็คงพูดไปถึง
คุณศรีรัตน์แล้วนะคะ เราอาจจะมองคนละด้านแต่อย่างไร
เข้าใจความรู้สึกที่พูดออกมาทั้งหมดมันคือความสูญเสียที่เราก็แทบไม่อยากจะอยู่
เพื่อรับรู้มันแต่ว่ายังไงขอให้กำลังใจดีที่สุดตอนนี้ที่สังคมให้ได้คือความเป็นธรรม
กับตัวของคุณสอนชัย ค่ะคือหนูหนูก็อยากขอความเป็นธรรมให้กับ แฟนหนู อืม อืม
เพราะเขาตายไปโดยไม่รู้สาเหตุเป็นคนดีคนหนึ่ง แล้วก็คนที่ลำบากก็คือ
ไม่ใช่แค่พ่อแม่เขาแต่ยังมีลูกน้องเขาอีกเกือบสี่สิบชีวิตที่ไม่มีงานทำ อืม
ยังไงซะเดี๋ยวในส่วนของสื่อมวลชนนะคะจริงก็ไม่ใช่เฉพาะเครือไทยรัฐหรอก
แต่จริงทุกสื่อก็ช่วยกันตาม มันคงจะไม่ได้เงียบแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไป
แค่คนตายแล้วก็จบในเวลาแค่วันสองวันนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะคือปมมันมีอยู่เยอะ
แต่มันเหมือนมันจะเสร็จแล้วใช่ไหมคะอย่างที่คุณศรีรัตน์บอกมันยังไม่เสร็จนะคะ
เพราะว่ามันมีความสงสัยและข้อมูลก็เปิดออกมาเรื่อย
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือครอบครัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พร้อมจะให้ข้อมูล
แล้วก็มองว่าตัวเองก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหมือนกัน
คดีนี้ยังตามต่อเดี๋ยวคุณผู้ชมชมได้จากนิวส์โชว์ด้วยนะคะ

วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณแล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง

เดี๋ยววันจันทร์เรากลับมาใหม่ทุ่มสิบนาที